คุณผู้ชมนะคะต้องบอกว่าลุกขึ้นมาอัปเดตคลิปอาการป่วยนะคะของตัวเอง
สำหรับพี่ฝนธนสุนทรค่ะบอกเลยว่าโอ๊ยอยากให้แฟนหายห่วงจริง
อาการล่าสุดเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันนิดนึงละกันนะคะ
วันนี้ค่ะเป็นการกักตัวรักษาตัววันที่ห้าแล้ว
หลังตรวจพบเชื้อโควิดของพี่ฝนธนสุนทรค่ะ
ก็พี่ฝนนะคะก็จะคอยอัปเดตแหละ
แล้วก็แชร์ประสบการณ์ตัวเองให้แฟนเพลงได้รู้ตลอดเวลา
และต้องบอกนะคะพี่ฝนเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของเจ้าแม่สมุนไพรอย่างมากเลย
ชอบเอาสมุนไพรที่ปลูกอยู่รอบบ้านนั่นแหละ

นำมาทำน้ำสมุนไพรดื่มบ้างนะคะ

น้ำสมุนไพรแปดเซียนไปเลยจ้า
และล่าสุดค่ะเจ้าตัวนั้นเอาเคล็ดลับการกำจัดเสมหาค่ะ
ภายในลำคอด้วยสมุนไพรมาฝากด้วย

เรื่องเสมหาภายในลำคอที่มันมีมากเหลือเกิน
จนทำให้ไม่สามารถนอนได้
ซึ่งสมุนไพรที่พี่ฝนนำมาใช้ก็คือขานั่นเองค่ะ

ได้ขามาเท่านี้แล้วก็เอาไปตามตามตามตามให้ละเอียด
เสร็จแล้วก็เอาใส่แก้วแล้วก็กดน้ำร้อนใส่ลงไปนะคะ
เอาแบบไม่ถึงครึ่งแก้วดีอะนะคะ
เพื่อที่เราจะได้น้ำที่เข้มข้นนะคะ
ไม่ถึงครึ่งแก้วนะแต่ก็ไม่น้อยจนเกินไปนะคะ
แล้วก็ใส่ น้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะ
มะนาวลงไปครึ่งลูกแล้วก็เกลืออีกนิดนึงนะคะ
คนคนคนคนคนให้เข้ากันแล้วก็รอให้อุ่นก่อน
พอทั้งหมดเนี่ยคืออุ่นแล้วถึงจะเอามาดื่มนะคะ
คอนี่โล่งเลยนะคะ ละลายเสมหะ
ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ

ที่อยู่รอบตัวเราก็นำมาปรับใช้ได้
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่นำมาน่าจะยืนยันนะ

เพราะว่าอะไรอาการป่วยของพี่ฝนเนี่ยนะมันก็น่าหายห่วง

มาสร้างเสียงหัวเราะให้แฟนคลับจริง
เรียกว่าสร้างความคลายเครียดให้ตัวเองนะ
และยังสร้างรอยยิ้มให้กับเพื่อนด้วยในโซเชียลนะคะ

ผู้จัดการเขาพี่เอนะคะมาร่วมเต้นด้วยน่ารักดี